เรานำเสนอไปแล้วนะคะว่าครอบครัวของคุณชมพู่เนี่ย
คุณย่าเนี่ยค่ะภาพนี้เลยนะคะซึ่ง
ก็มาวันรดน้ำดำหัวกันพอดีเลยค่ะมาไหว้คุณย่ามากราบคุณย่ากันค่ะ
ต้องบอกว่าสีสันแสบตัวจริงคุณผู้ชม
พ่อน็อตแม่ชมเนี่ยเขานำทีมลูกไปกลับขอพรจากคุณย่านะคะ
ซึ่งก็มีภาพน่ารักที่ทั้งสองแฝดเนี่ยเขาล้างเท้าให้คุณย่าด้วย
คุณผู้ชมดูสิคะจบภารกิจเสร็จปุ๊บนะคะคุณย่านะคะ
ก็เขาเรียกอะไรล้างเท้าคุณพ่อต่อ
พ่อน็อตแม่ชมนี่แหละค่ะมานั่งให้ลูกได้ไหว้ขอพรกันบ้างนะคะ
แม้จะดูทุลักทุเลไปหน่อยนะคะเพราะว่าพี่เขาเพิ่งจะสามขวบ
เพราะว่าก็สนนั่นแหละค่ะสาดน้ำกันไปกระเด็นกันไปนะคะ
แต่ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าอบอุ่นจริงนะคะ
และที่อดแซวไม่ได้ให้ดูภาพนี้ค่ะ
เป็นภาพที่ตาอ้วนนี่พี่พายุไม่ไหวแล้ว

มันร้อนด้วยอากาศแต่ก็เลยนั่งจุ้มปุ๊กนะคะ
กอดขาพี่เลี้ยงไปเลยค่ะเพราะว่าเหนื่อยแล้วนะคะ

เขาก็มีช็อตฮาแบบนี้มาฝากให้เราแบบอดอมยิ้มไม่ได้ในทุกกิจกรรมจริง
รักตลอดนะบ้านนี้นะไปต่อกันที่บ้านนี้กันบ้าง
บ้านนี้มีลูกสาวนะจ๊ะบ้านกุ๊บกิ๊บค่ะ
คุณพ่อบี้แล้วก็แม่กุ๊กกิ๊บเทศกาลสงกรานทั้งที
ดูสิคะไม่ได้เป็นฝาแฝดนะจ๊ะแต่หน้าเหมือนกันมาก
นี่ปีนี้ลูกสาวสองคนแล้วเนาะดูสิคะ
เป่าก็มาในแบบสไตล์ชุดไทยน่ารัก
ส่วนเป่าเป้ยล่ะผมยังขึ้นไม่เยอะทำไงดี
จุกปลอมก็มาค่ะโป๊ะปลอมมาคุณแม่เขาสายแฟชั่นอยู่แล้วนะ
จัดให้เลยดิชุดไทยสีชมพูอ่อนถือพวงมาลัยคนละพวง
เข้ากันเข้ากันกับเทศกาลดูสิจุ๊บน้องแบบล็อกคอด้วยนะจ๊ะ
บ้านนี้เนี่ยเขาแก่นเซียวกันทั้งพี่ทั้งน้องนะ
พอมาใส่ชุดไทยก็กลายเป็นคุณหนูสายเรียบร้อยน่ารักไปอีกแบบนะจ๊ะ

เป่าเป้ย ค่ะไปดูอีกบ้านละกันแต่บ้านเนี่ยเขาแฝดจริงๆแล้วนะ
ลินอลันนั่นเองอลินจะบอกเลยว่ามาแบบเซอร์ไพรส์
เธอสังเกตดูนะอลินจะเรียบร้อยมากเลย
บ้านคุณแม่โอบค่ะก็น่ารัก เหมือนกันน้องอลินน้องอลันเขาส่ง น้ำพระที่บ้าน สุขสันต์วัน สงกรานต์ค่ะ
น้องอลินพี่สาวใส่ชุดแบบเด็กไทยนะใส่คอเสื้อคอกระเช้าน่ารักเชียวนะคะ
ส่วนน้องอลันน้องชายมาในชุดแบบลายดอกสดใสไปเลยรับวันสงการไปเลยนะคะ
แต่แอบเห็นสังเกตไหมที่สายตาน้องอลินน่ะนะเวลาเขามองน้องชายเขาว่าคุณผู้ชม

นะคะนี่ดูสิลุคเปลี่ยนไปนะแบบเรียบร้อยใส่
ปกติจะเห็นน้องอลินแบบช่างพูดช่างสนใช่ไหม

เอาไปต่ออีกบ้านซิโตขึ้นมาหน่อยค่ะ

มาต่อที่บ้านของเจ้าคะแล้วก็เจ้าคุณกันบ้าง
ที่บ้านเนี่ยเขามีสระว่ายน้ำไงเออ
เขาก็แบบว่าเล่นน้ำตรงสระว่ายน้ำนั่นแหละ
ก็ตากน้ำจากสระนั่นแหละก็มาเล่นกันนะคะ
น้องเจ้าขาเนี่ยพี่สาวนะเขามาในชุดแบบปาดไหล่
ใส่กับโจงกระเบนของเด็กน่ารักเทียวนะคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนน้องคุณผู้ชายน้องชายใส่ชุดหม้อห้อมทั้งชุดเลย
เล่นสาดน้ำกันโอ้โหบอกเลยว่าเปียกปอนนะ

ปิดท้ายคุณผู้ชมนะคะดูชุดหม้อห้อมไปแล้วค่ะ
วันนี้มาดูชุดท่านขุนกันดีกว่านี่ท่านขุนกับคุณนายค่ะ
ปิดท้ายด้วยน้องเดมี่แล้วก็ดีแลนด์นั่นเองค่ะ
อย่างที่บอกนะคะมาในลุคท่านขุนแล้วก็คุณนายค่ะ
ถึงแม้จะเป็นลูกครึ่งแต่ความกลมตากลมป๊อกแป๊วเนี่ยค่ะ
มันน่ารักน่าเอ็นดูจริงนะคะ น่ารักมองแบ๊วมากๆจริงน่ารักทุกบ้านเลยนะคะ
แล้วก็มีให้คุณผู้ชมได้ติดตามความน่ารักของลูกซุปตากันตลอดนะจ๊